อีกหนึ่งงานที่จะพาไปไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ
พาไปดูกับงานที่มันยิ่งใหญ่ตระการตากับงานไหลเรือไฟ ประเพ้ ณีบุญเดือนสิบครับ โอ
โอ้โหจุดผู้เนี่ยสว่างวาบกันตลอดทั้งคืน

ใช่ครับนี่คือพลุแสงสีและเสียง
รวมไปถึงภาพบรรยากาศภายในงานประเพณีบุญเดือนสิบแข่งเรือไหลเรือไฟไหว้พระแก้วคู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จัดขึ้นที่ลำน้ำยามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
โอ้โหบรรยากาศเป็นไงน้องใบตองดูสิครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะคุณ ใช่
เป็นงานประเพณีที่ทางอำเภอเขาจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีในวันขึ้นห้าค่ำเดือนสิบ
ถือว่าเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
ภายในงานเขาก็มีกิจกรรมมากมายแล้วฮะให้เข้าร่วมกัน
แล้วก็ในค่ำคืนนั้นนะฮะไฮไลท์ในงานก็คือการประกวดไหลเรือไฟนี่แหละ

มีชาวบ้านจากคุ้มวัดต่างหกคุ้มวัดมาประชันความสวยงามของเรือไฟ

มีการประกวดประชันความสวยงามกันในการตกแต่งด้วย
ใช่ครับมีอยู่ขบวนเรือหนึ่งที่อยากจะให้เห็นมาจากโรงเรียนบ้านอากาศนี่เห็นไหม
โห

มาตีกลองบนเรือสร้างความสนุกสนาน
แล้วก็นี่เห็นไหม
น้องเขาเอากิ่งไผ่ที่แขวนด้วย
กล้วยขนมข้าวต้ม
เอาลงมาเอาลงมาเพราะว่าเนี่ย
จังหวะที่เรือเนี่ยนะครับเรือเรือกำลังจะมุ่งหน้าไปเรื่อยไปเรื่อย
เพราะเสากระดงเรือมันยาวมันสูงเห็นไหม เนี่ย นี่เขาต้อง เอาลงแล้วต้องเอาลง ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเรือจะจมหรือว่ามันหนักเกินไปแต่มันลอดใต้สะพานเดี๋ยวมันลอดไม่ ได้ครับ เอ้าส่วนคนตีฉาบก็ ต้อง มุดลงไปด้วย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอ๋ออันนี้ นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ อ๋อทำไมอะ อ๋อน้ำสูง ค่ะ อ๋อมอบค่ะมอบมอบ มอบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ย วาดเสียวจริงเชียว อะเนี่ยเป็น ภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ดูสนุกสนานกันนะครับแล้วก็แต่ละขบวนเรือ คนเนี่ยนะเขาก็ออกมาร่ายรำ

สวยงามแล้วก็แต่งกายย้อนยุคกันด้วยแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ
นอกจากการประกวดไหลเรือไฟแล้วนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งพิธีสำคัญที่ชาวอำเภออำนวยอากาศ
เขาต้องมาร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานนั่นคือ
พิธีกล่าวขอขมาแม่น้ำคงคา

พิธีนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นพิธีที่ทำเพื่ออัญเชิญผีเงือกทั้งหลายให้กลับไปยัง
แม่น้ำสายใหญ่นั่นเองนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการของงานไหลเรือไฟในประเพณี
บุญเดือนสิบที่เรานำมาฝากกันนะครับ
อารมณ์ก็คล้ายกับลอยกระทงนั่นแหละ
ใช่คือจริงแล้วการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟ
เขาจะจัดในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ
แล้วก็เขาจะเขาเรียกได้ว่าเหมือนเป็นพิธีกรรมที่
ชาวไทยโย้ยเขาปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
เขาก็มีความเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านั่นเอง
ก็เป็นเหมือนประเพณีพิธีกรรมและความเชื่อที่สืบสารกันมาตั้งแต่สมัยอดีต
มาจนถึงปัจจุบันแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
ยุคสมัยก็คือการตกแต่งเรือไฟก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นเป็นประจำทุกปี
มีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวนะที่จังหวัดสกลนครครับ
แวะเวียนกันไปได้นะคะตามช่วงเทศกาลต่าง
คือในหลายจังหวัดช่วงเดือนสิบก็จะมีการจัดงานเทศกาลต่าง
รวมไปถึงทางภาคใต้เองเดี๋ยวก็จะมีบุญเดือน๔
มีช่วงเทศกาลกินเจต่างอะไรแบบนี้
มีเทศกาลที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายนะก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะ